คุณผู้ชมคะดูด้านหลังค่ะดูข่าวนี้กันหน่อย

แล้วก็ไปกวาดร่างช่างเชื่อม
ดับคาที่อันนี้เป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น
คุณเมาแล้วคุณทำให้คนอื่นเสียชีวิต
ครอบครัวคนเสียชีวิตเสียใจอย่างหนักเลยนะ

สภาพเขานี่เมาหนักเลยนะคะ
บิ๊กมาช่วยเขาจับก่อน
โอ้โหคุณดูสิเมาแบบเดินเป๋หมดเลยอะค่ะ
เนี่ยผู้ชายคนนี้คือนายสุรกิจแพงเผาอายุยี่สิบแปดปี
คนนี้แหละค่ะคือคนที่ขับกระบะดำ
ชาวบ้านกู้ภัยเนี่ยเขาต้องพยายามที่จะล้อมจับตัวไว้
เพราะว่าตอนนั้นตำรวจยังมาไม่ถึงนะ

เพื่อรอให้ตำรวจที่สพพานทอง
มาคุมตัวนายสุรกิจไปดำเนินคดีค่ะ
เพราะตัวเขาเองขับรถชนแล้วเขาก็ลงจากรถนะ

เออซึ่งเมื่อวานเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เขาไปขับกระบะไปชนหน้าร้านของชำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยบ้านเก่าสามที่พานทองชนบุรี
ตอนที่ไปชนกวาดทั้งสินค้ากวาดทั้งสิ่งของเสียหายเพียบเลย
แล้วก็ไปชนกระบะหนึ่งคันมีรถยนต์อีกคันนึง

อกจากนั้นเนี่ยเขายังขับชนนายอภิรักษ์สมรำ
ซึ่งเป็นช่างเชื่อมที่เขากำลังทำงานเชื่อมเหล็กอยู่หน้าร้านนะคุณ
ศีรษะแตกเป็นแผลชะกันกระดูกหัก
แล้วช่างเชื่อมนี่เสียชีวิตนะคะ
ทีนี้แฟนของผู้ตายแฟนของช่างเชื่อมเนี่ย
คือนางจุธารัฐบอกแบบนี้ตอนนั้นน่ะนะ
เธอกำลังยืนดูแฟนเชื่อมเหล็กอีกนิดเดียวเองคุณผู้ชม

แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปทำงานต่อในร้าน
แต่จู่กระบะคันนี้กระบะของนายสุรกิจมาเลย
พุ่งชนกวาดร่างแฟนหายไปต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ

ครับ น้องเขาทำบันไดทางขึ้นร้านอยู่
แต่ทีนี้อยู่รถก็หลุดโค้งมา

ปิวหายไปต่อหน้าเลยเราก็วิ่งตามมาดู
คือเขาก็ตายแล้วค่ะที่เลย
เขาชนมาตั้งแต่ตรงนู้นเลยใช่ไหมคะ
แต่ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนจะถึงน้องผู้ชายอะ
มันมีขวดน้ำมันขายขวดขายอยู่แล้วก็

มันชนมาตั้งแต่ตรงนั้นแล้วแต่น้องเขาหลบไม่ทันคือคุยกันอยู่จะเสร็จ
อยู่แล้วเชียร์อีกนิดเดียวก็บอกเขาว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวไปติดไฟตรงนี้ให้หน่อยเขาก็โอเคก็ปิวไปเลยอะ ต่อหน้าไปเลยใช่ไหม

ก็ปิวตามหมดเลย โอ้โห

เห็นแฟนถูกรถชนต่อหน้าต่อตานะแล้วก็แฟนเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาด้วยฮะ
เออแล้วก็ใช้คำว่าโดนชนจนปลิวหายไปเลยแบบนี้ค่ะ
แล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตอนที่ควบคุมตัวคนขับรถกระบะเนี่ย
นายสุรกิจเนี่ยท่าทางคือเขาเมาหนักใช่ไหม
พอตำรวจมาถึงนะก็พยายามคุยกับเขา
เขาคุยไม่รู้เรื่องอยู่แล้วอะค่ะ เออแล้วดูสิเดินยังเดินไม่ตรงเลยอะ ไม่รู้เรื่องหรอกคุณ
วัดปริมาณแอลกอฮอล์นะคะ
เนี่ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดมา สองร้อยสามสิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แน่นอนต้องถูกจับกลุ่มตัวเข้าห้องขังนะคะ
นี่ครับปริ้นต์ออกมาแล้วดูเลขนะฮะ ใช่
สามสิบสี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่
ที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับพบร่องรอยความเสียหาย
หลังคาพังทั้งรอยเลือดกองตามพื้นนะฮะ
ซึ่งคาดว่าจากจุดที่ชนผู้เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตกระเด็นมาถึงสามสิบเมตรนะครับ
ทีนี้เจ้าของรถกระบะและรถจักรยานยนต์ที่พังเสียหายนะ
คือนายอาคมอุดรพิมายอายุสามสิบสามปี

บอกว่าตอนแรกเขานั่งอยู่หน้าร้านแหละ
แต่บังเอิญบังเอิญเดินเข้าไปนั่งกินข้าวข้างใน

ถ้านั่งอยู่หน้าร้านนะเขาบอกเขาจะเป็นคนตายอีกคนนึง

ได้ยินเสียงชนดังสนั่นหวั่นไหวเลย
เห็นร่างผู้เสียชีวิตกระเด็นมาถึงหน้าร้าน
เพราะอย่างที่คาดการณ์เอาไว้ว่าร่างผู้เสียชีวิต

และพอเกิดเหตุเสร็จสิ้นเขาก็วิ่งมาดู
เขาเห็นนะคนขับรถกระบะคันก่อเหตุลงมาจากรถ
วิ่งลงมาดูคนตายนิดหนึ่ง
แล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าหลังบ้านทันที
ทีนี้ครับเขาเองก็เลยตามจับเอาไว้
รวมถึงชาวบ้านชาวช่องก็ตามจับเอาไว้
แล้วก็อย่างที่เห็นจับแล้วมาเจออยู่ในสภาพเมาไม้แบบนี้นะครับ

ทีนี้ไปคุยกับพ่อแม่ของช่างเชื่อม
พ่อแม่เนี่ยนะคือคุณพ่อสายันกับคุณแม่กุลนันเนี่ยโอ้โห ร้องไห้เลยนะ

ใช่คุณคิดดูสิลูกชายเขาเป็นเสาหลักของครอบครัว
นี่คุณพ่อเสียใจหนักเลย
ใช่แล้วพ่อก็เล่าให้ฟังด้วยนะ
ปกติลูกส่งเงินมาให้พ่อแม่ใช้ทุกเดือนเลย
แล้วมาขาดเข้าไปแบบนี้ใครจะดูแลพ่อแม่

บอกว่าถ้าเกิดวิญญาณของลูกรับรู้ก็ขอให้ลูกไปสู่สุขติ
เดี๋ยวจะนำหลักฐานจากร้อยเวรไปติดต่อขอรับศพลูก
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบ้านบุตาวงนะคะ
ที่อำเภอลำปลายมาสที่บุรีรำ
แล้วเดี๋ยวก็จะชาปนกิจในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้

เขาคนดีเขาอยู่ดีดีแล้วไม่ทำให้เขาเสียชีวิต อืม ค่ะ
หมดลูกแล้วไม่รู้ว่าใครจะหาให้กิน

เนาะเขาส่งเงินให้ไหมส่ง
ถ้าเขาถ้าเขาวิญญาณก็มีอยู่ฟังอยู่

เขายังไงบ้างครับบอกคนที่ลูกลูกชายพ่อ

อยากบอกให้เขาไปสู่สวรรค์ไปสู่สุขติ

โอ้โหนี่คำพูดของคุณพ่อนะ
อยากให้วิญญาณลูกชายไปสู่สุขตินะฮะ
เพราะว่าลูกชายก็ลำบากมามากแล้ว
มากเพราะอะไรคุณเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญของครอบครัวและที่สำคัญนะฮะก็คือ
โดนคนเมาขับรถมาชนนะคุณ
คือคนที่ไม่รู้อิโนอิเน่แต่ว่าอีกคนเมาขับรถ
ก็เนี่ยแลกกับหนึ่งชีวิตที่ต้องสูญเสียไปค่ะ
ทีนี้ทำยังไงเรื่องทางคดี
ทางร้อยตำรวจโทจารึกโพทองรองสารวัตรสอบสวนที่สพพานทองเนี่ย
บอกว่าเบื้องต้นก็แน่นอนล่ะค่ะต้องตั้งข้อหา
คนที่ขับกระบะคนนี้คือนายสุรกิจเมาแล้วขับ
มันเกินมาตั้งสองร้อยสามสิบสี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ
แล้วก็ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
และทรัพย์สินเสียหายยังไม่ได้นำตัว

เพราะว่าตอนนี้ญาติของผู้ตายยังอยู่ที่โรงพักไง
ตอนที่มาติดต่อทำเรื่องจะเอาเอกสารไปขอรับศพ
คือตำรวจเขาก็กลัวว่าถ้าเกิดว่าให้ทางคนที่ขับรถชน
มาที่โรงพักด้วยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นความวุ่นวาย
จะเกิดการรุมประชาธรรมอะไรกันนะ